รู้แต่ว่าไปอยู่กรุงเทพไปแจ้งความกับตำรวจ

ล่าสุดผู้สื่อข่าวก็ไปเจอกับผู้ชายคนนี้ค่ะ
ในเมนอ่องอายุ สามสิบห้า ปี
เป็นชาวเมียนมาอยู่ที่ตำบลท่าข้ามอำเภอสัมพราน

ตอนเล่าก็ยังน้ำตาไหลอยู่เลยค่ะครับ
ทำงานอยู่ที่ร้านท่อไอเสียนะคะ

มีปัญหาเรื่องเงินเงินทองไม่พอค่าใช้จ่าย

เครียดต้องเลี้ยงลูกด้วยนะคะ
ก็ยอมรับว่าไม่ถนัดนะคะ
จึงไปที่โรงพักเพื่อที่จะแจ้งความ
แต่ตำรวจบอกว่าเป็นเรื่องครอบครัวไม่รับแจ้ง
ทุกวันนี้ต้องใช้วิธีนำลูกไปฝากเลี้ยงไว้
เพราะว่าตนเองต้องออกมาทำงานค่ะ
ปรึกษากับเจ้าหน้าที่ตำรวจ อืม เพราะอะไรเสียใจเหรอ ไม่ใช่ผมอยากให้เขากลับมาครับ อยากให้ภรรยากลับมา ค่ะแต่แต่ก็ต้องบอกว่า
หลังจากที่เป็นคลิปออกไปเป็นประเด็นออกไป

คือล่าสุดเนี่ยภรรยาติดต่อกลับมาแล้วค่ะ
ที่ติดต่อไม่ได้กว่าสี่เดือน

แล้วบอกว่าขอเวลาอีกหนึ่งเดือนจะกลับมา
คิดถึงลูกมากค่ะไม่ได้ทอดทิ้ง
แค่ต้องออกมาทำงานที่กรุงเทพยังมีหนี้สินอยู่

แล้วก็บอกว่าที่ไม่ได้โทรติดต่อกลับมาก่อนหน้านี้
เพราะว่าไม่มีโทรศัพท์ค่ะ
โอ้ถ้าสามารถที่จะกลับมาอยู่ด้วยกันได้
ก็ถือว่าการเผยแพร่คลิปนี้ในโลกออนไลน์
ก็ทำให้ครอบครัวได้กลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง